สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้

เข้าสู่ฤดูร้อนอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ
ฤดูร้อนปีนี้ทางกรมอุตุนิยมวิทยา
ก็คาดการณ์ว่าเราอาจจะได้เจอกับอุณหภูมิ
ที่ร้อนละอุถึง สี่สิบสาม องศาเซลเซียต
ล่าสุดวันนี้สภาพอากาศภาพรวมเป็นอย่างไรหลังจากนี้
ยังคงได้สัมผัสอากาศร้อนต่อเนื่องไปนานแค่ไหน

อุณหภูมิสูงสุดในบริเวณตอนกลางของประเทศ

อากาศร้อนจัด สามสิบเก้า องศาเซลเซียสครับ

ตอนบนยังคงได้สัมผัสอากาศลมเย็นๆบ้างเล็กน้อยในช่วงเช้านะครับ
แต่ว่าตอนกลางวันก็ร้อนละอุเหมือนเดิมนะครับ
ระยะนี้อุณหภูมิสูงสุดยังอยู่ที่ประมาณนี้ครับ
ช่วงปลายเดือนมีนาคมรอลุ้นกันต่อไป
คาดการณ์ว่าอุณหภูมินั้นจะทะลุ สี่สิบ องศาเซลเซียสนะครับ
แต่แน่นอนครับหนึ่งเรื่องที่ออกมาติดเลยนะครับ
สำหรับการประกาศก็คือเรื่องของความแปรปวนสภาพอากาศที่เกิดขึ้น
เพราะว่าตอนนี้เองปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดความร้อน
ก็คือบริเวณหย่อมความกดอากาศต่ำมีการก่อตัวบริเวณพื้นที่ภาคอีสานครับ
และมีหนึ่งปัจจัยที่จะเข้ามาสร้างความปั่นป่วน
ก็คือเรื่องของลมหนาวครับตั้งแต่วันที่เจ็ดต่อเนื่องไปจนถึงวันที่สิบครับ
ลมหนาวมวลอากาศเย็นจากบริเวณทางตอนบน
คาดการณ์ว่าจะมีการแผลลงมาปกกลุ่มในพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานอีกครั้งหนึ่ง
แน่นอนครับการที่ลมหนาวแผลลงมาแบบนี้เนี่ยนะครับ
เขาก็จะไปช้อนเอาความชื้นช้อนเอาความร้อนเนี่ยนะครับ

กลั่นตัวกลายเป็นกลุ่มเมฆฝนฟ้าขนองปล่อยกระแสลมแรงลมเย็นออกมา
นี่คือสิ่งที่จะต้องเตรียมรับมือครับเพราะว่านี่จะทำให้เกิดฝนฟ้าขนอง
ฟ้าร้องฟ้าผ่าที่สำคัญครับมีโอกาสทำให้เกิดลูกเห็บเกิดขึ้นด้วย
โดยกลุ่มเมฆฝนฟ้าขนองหรือว่าเมฆคิวโมโลนิมบัสเนี่ยนะครับ
ลักษณะจะเป็นเมฆขนาดใหญ่ภายในก็มีความแปรปรวนของสภาพอากาศค่อนข้างเยอะนะครับ
ดน้ำภายในก็มีการหมุนวนกันลอยขึ้นลอยลงแบบนี้
มีการ กลายเป็นก้อนน้ำแข็งนะครับทับถมกันไปหลายชั้น
กลายเป็นก้อนน้ำแข็งขนาดใหญ่จนกระแสลมไม่สามารถที่จะรองรับน้ำหนักไว้ได้นะครับ
สุดท้ายก็ตกลงมาเราเรียกว่าลูกเห็บนะครับถ้าหากผ่าดูก็จะมีลักษณะเป็นชั้นๆแบบนี้
ถ้าหากกลุ่มก้อนเมฆยิ่งใหญ่เท่าไหร่กลุ่มลูกเห็บที่ตกลงมาก็จะมีขนาดใหญ่เท่านั้น
ดังนั้นต้องระวังหน่อยใครที่เจอกลุ่มก้อนเมฆใหญ่ๆแบบนี้ปกคลุมอยู่ระวังมีโอกาสเกิดลูกเห็บได้นะครับ
ทีนี้มาดูกันนะครับว่ามีพื้นที่ไหนบ้างที่มีโอกาสเสี่ยงที่จะเจอกับความแปรปรวนสภาพอากาศ
ที่ภาคอีสานแล้วก็ภาคตะวันออก แปดถึงเก้า ครับในบริเวณพื้นที่ภาคกลางแล้วก็บริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนล่าง
ในขณะที่การคำนวณจากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวีครับมาดูกันหน่อยครับ
ภาคอีสานวันนี้ก็เริ่มมีการกระจายตัวของกลุ่มฝนเกิดขึ้นแล้วนะครับ
ในวันพรุ่งนี้ครับคำนวณต่อไปจะพบว่าในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือนะครับ
ฝั่งตะวันออกแล้วก็บริเวณทางตอนล่างโอกาสการเกิดฝนนั้นมีโอกาสเพิ่มมากขึ้นนะครับ
ใครที่อยู่บริเวณดังกล่าวต้องระวังครับเรื่องของลมแรงเรื่องของลูกเห็บสร้างความเสียหายในทุกๆปีครับ

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีนะครับ